ไปดูเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมความคืบหน้าของเมื่อวานนี้ค่ะ
ทางด้านของตำรวจในพื้นที่จันทบุรีได้รับแจ้งว่าแก๊งเงินกู้
แก๊งปล่อยเงินกู้เหมือนกับมีการขับรถมาดักหน้าล้อมหน้าล้อมหลังแล้วก็มีการกระหน่ำยิงกันนะคะ
ล่าสุดนะคะเห็นบอกว่าจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ส่วนนี้คือสภาพรถของฝั่งผู้เสียหายที่โดนยิงจนพลุนนะคะ
เดี๋ยวไล่เลียงเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมฟังคร่าวๆสั้นๆก่อนเลยว่า
เมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะทางตำรวจของภูธรเมืองจันทบุรีได้รับแจ้งเหตุยิงกันนะคะ
ที่บริเวณทางเข้าหมู่บ้านมณีการของซอยพระยาตัง สิบสี่ทับสี่ ตำบลท่าช้างเมืองจันทบุรีค่ะ
จุดนี้นะคะเนี่ยค่ะพอลงพื้นที่ตรวจสอบดูก็เจอกับรถเก๋งโตโยต้าสีขาว
หมายเลขทะเบียน สี่ กไก่บใบไม้ ห้าสี่หกเก้า กรุงเทพก็มีรอยโดนยิงรอบคันแบบนี้เลยนะคะ
ใกล้กันก็มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่สองปลอกด้วยกัน
ส่วนคนขับรถเก๋งคือนายสามารถจันมาวัยสามสิบหกปีนะคะมีบาดแผลถูกยิงเฉี่ยวเข้าที่บริเวณหัว
นี่ค่ะแล้วก็น่องขาขวาด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มีการทำแผลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยค่ะจุดที่โดนยิง
ทีนี้ส่วนแฟนสาวที่มาด้วยกันทราบชื่อคือนางสาววนิดาจิมประชาวัยยี่สิบปี
เธอเองก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะที่บริเวณขาแล้วเธอก็บอกว่าตกใจมาก
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันเกิดกลางวันแสกเลย
ขณะที่นายสามารถเองนะคะคนขับรถเก๋งก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเอาตรงนะครับพี่ผู้สื่อข่าวคุณตำรวจ
ผมเคยมีปัญหาขัดแย้งกับกลุ่มเงินกู้มาก่อนเคยทำงานร่วมกัน
แต่ที่ผ่านมาเหมือนกับฝั่งนู้นเนี่ยคู่กรณีเหมือนกับโทรมาขู่ให้ผมเลิกปล่อยเงินกู้ในย่านนี้ซะ
จนกระทั่งวันเกิดเหตุมันมีรถยนต์สองคันขับตามผมมา
มาล้อมหน้าล้อมหลังก่อนจะมีการใช้ปืนยิงใส่รถแล้วทุบกระจกจนเสียหาย
เท่านั้นไม่พอนะคะนายสามารถบอกว่าโดนคนร้ายเนี่ยลากตัวลงมากับพื้นและลุมทำร้ายจนบาดเจ็บ
แบบนี้ก่อนหลบหนีไป ทั้งสามเขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยขับรถยนต์มาสามคันด้วยกัน
แล้วก็หลบหนีไปเลยนะคะทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะเห็นบอกว่าตำรวจได้มีการประสานชุดสืบสวนมือดี
สกัดจับรถต้องสงสัยหนึ่งในสามคันเอาไว้ได้เป็นรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำเดี๋ยวมีด้วยเนี่ยคันนี้ค่ะ
จับได้ที่บริเวณหน้าวัดหนองกระเพาะถนนสุขุมวิทนะคะขาเข้าอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
พร้อมกับมีการคุมตัวชายฉกรรจ์สี่คนบนรถมาสอบสวน ผู้ชายสี่คนบนฟอร์จูเนอร์
คือนายสราวุธวัยสามสิบแปดปีนายประจักษ์นายสัญญาแล้วก็นายยะนนท์นะคะ
วัยสี่สิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดชายนาฏทีนี้ทั้งหมดค่ะ
คุณผู้ชมปฏิเสธว่าผมไม่ใช่คนร้ายตำรวจตรวจค้นในรถนี่ค่ะ
แล้วก็เครื่องกระสุนเต็มคาราเบลแบบนี้เลยอยู่ในถุงพลาสติกนะคะ
ก็มีการตรวจยึดบันทึกไว้เป็นหลักฐานควบคุมตัว

ได้ยินข่าวว่าคนร้ายหนีมาทางนี้
เราก็ออกจากแก๊งแมวก็ตามมาเลย
แล้วก็จังหวะพอดีมาทันเพราะว่ารถติดไง อันนี้ยังมาทราบเหตุนะเหตุจากอะไรครับ ตอนนี้ยังไม่ทราบกำลังกำลังขอไปเป็น
แต่ว่า เดี๋ยวต่อชีวิตเราเขายิงยิง ยิงเข้ารถอะนะ ยิงบาดเจ็บ อ๋อแล้วเสร็จแล้วในรถที่ค้นพบมันมีอะไรบ้าง อันนี้ยังไม่รู้เดี๋ยวลองลอง เขาเข้าคือเจอปืนหนึ่งก็บอก เนี่ยค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจ
ธรจังหวัดจันทบุรีนะคะพันตำรวจเอกยอดชายแม้ว่าคนคนสี่คนนี้นะที่ถูกจับกุม
ตัวมาถูกควบคุมตัวมาแม้ว่าจะให้การปฏิเสธว่าไม่ใช่คนร้ายแต่ทั้งนี้ทั้ง
นั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะคะ ต่อมา
คนนี้ใช่ไหมใช่ไหมที่ยิงคุณปรากฏ
ผู้เสียหายยืนยันเลยว่าทั้งหมดเนี่ยคือคนก่อเหตุจริง
อ่าทีนี้เบื้องต้นก็มีการส่งทั้งสี่คนนี้ที่ควบคุมตัวได้
พร้อมกับรถฟอร์จูเนอร์นะคะไว้ที่สพเมืองจันทบุรี

ส่วนคนร้ายที่หลบหนีอีกสองคัน
เพราะว่ามีรถก่อเหตุสามคันใช่ไหมคะ
จับได้หนึ่งคันอีกสองคันตำรวจอยู่ระหว่างการตามตัว
เพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ